จะพาไปเกะกะกองถ่ายกองใจ
คำทรงคำสร้อยอย่างนี้ไม่ใช่เพราะอารมณ์เพราะอะไร
นักแสดงสายฮาของเราในเรื่องนี้คุณผู้ชมค่ะ
งานชีวิตความเป็นอยู่ของชาวกอง
ใช้คำว่าชีวิตความเป็นอยู่ของชาวกองเลยนะ
แก๊งป่วนสืบข่าวจะออกมาได้ดีขนาดไหน

เกะกะกองไทย

บอกเลยว่ากองถ่ายกองใจแก๊งป่วนสืบข่าวของเรา
พูดเลยว่า ร้อน
ร้อนแต่มีความสุขมากเพราะเราได้อยู่กับเพื่อน
จะพาไปตะลุยกันว่ากองถ่ายเราเป็นยังไง

เป็นคนที่แบบว่าบอกเลยนะว่าเป็นคนที่สวยสุดๆ
ดาวจ้าสวัสดีค่ะดาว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

แล้วแป้งจะตุยไม่นอไม่ได้

หนูน้องแป้งมิตรชัย มากราบไหว้ แฟนจ๋า ตึงตึง

อาหารอาใจบอกเลยนะว่าอาหารอาใจกองนี้ดูสิ

คือจะบอกว่าอาหารกองนี้พี่หนุ่มมาเลี้ยงดีมาก

แล้วเขาน่ารักตรงที่ว่าอะไรรู้ป่ะ

ในส่วนของพระเอกของเราเอาจริงปะร่วมงานไปชินครั้งแรกอะตื่นเต้นนะ
พอเรารู้สึกว่าเราเจอกันในแบบในส่วนของการบูลลี่แฟนเขาตลอดเวลาอะไรเงี้ย
แล้วเขาอะเหมือนเหมือนแฟนเขาว่าส่งมาให้เขามาแก้แค้นเรา
แต่เขาน่ารักมากเขาน่ารักกับเรามาก รู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างคะทำงานวันนี้
ไม่ได้รู้สึกอะไรมากนะจนกว่ามึงบอกว่ามึงบูลลี่แฟน
ก็ด่าลี่อะด่าลี่เป็นอะไรมากวะเนี่ย
หนูรักเขาไงเพื่อนจริงบางทีมันต้องเตือนกันถูกต้องไหมล่ะ

เราเป็นคนตั้งใจมากนะเป็นคนตั้งใจบทไม่เคยหลุดเลย
แล้วมึงนะ มันมีเหตุผลอะไรที่มึงต้องจุ๊บกูก่อนครับพี่
เอาก็พี่ชมไงมันเป็นการตอบแทนบางทีเราตอบแทนอะไรได้เราก็ตอบแทนไปไปดี
ฝากด้วยนะครับ แก๊งป่วนสืบข่าวครับ รักลี่นะครับ
แต่งงานปีนี้แน่นอนจบ